เมื่อวานเรานำเสนอข่าวพี่แอนซีเรียมไปแล้วเนาะ

เป็นคู่ขวัญยุคเก้าสิบตัวจริง

จากพี่แอนซีเรียมแล้วนะคะก็มีพี่วิลลี่
พี่หนุ่มคงกระพันธ์พี่อ่ำอมรินพี่ง้อกฎชกร

เวลาเข้าฉากเนี่ยพี่ใส่ไม่ยั้งนะคะ

จะเรียกว่าพี่แซมเป็นดาราคิวทองได้หรือเปล่า

เวลาใครเข้าฉากกับพี่แซมเนี่ยต้องจำบทให้ได้นะ

โอ้โหแบบนี้เลยไปฟังพี่แซมกันหน่อยค่ะ
อาจจะเป็นเพราะว่าพี่อาจจะหายจากวงการบันเทิงไปนาน
พอคนเห็นหลายเรื่องเข้าก็อาจจะรู้สึกว่า
โอ้เยอะจังเลยเพราะว่ามันก็ต้องเยอะ
เพราะว่าแต่ก่อนสิบกว่าปีมันไม่ได้เล่นเลยไงครับ
ใช่ครับหยุดไปสิบเจ็ดปีครับ
อย่างแอนเนี่ยเราเป็นพระนางคู่กันมาประมาณห้าเรื่อง

เพราะว่าเล่นกันทุกช่องตั้งแต่สามตั้งแต่ห้าตั้งแต่เจ็ดเลยพอมาเจอกันก็รู้ฝีมือนะครับ วิลลี่เหมือนกันไม่เคยเล่นเลย
ก็แล้วก็ติดตามงานนางอยู่นางก็มีฝีมืออยู่แล้ว

จริงนะคะแล้วก็สมัยก่อนละครกับพี่แอนก็แม่หญิงน่ะ

คือแม่หญิงเมื่อก่อนถ้าเราดูเราอยากเป็นแม่หญิงไงเมื่อก่อน
ผมสั้นไงเธอนี่ไงนี่ไงนี่ไงแบบว่าแปลงร่างอะไรอย่างนี้

ปลอมตัวสมัยก่อนละครนะคุณผู้ชมสนุกมากนะคะ
ไหนได้เจอพี่แซมนะคะบันเทิงไทยรัฐเลยขออนุญาตถามถึงนิดนึงนะคะ
ถึงหลานสาวคุณพลอยคุณพลอยที่มีข่าวที่กำลังปลูกต้นรักกับพี่เคลลี่นี่แหละค่ะ ค่ะอ๋อจ้ะ
หลานสาวเขาอยู่เมืองนอกแล้วก็คือมาพบรักกันเนี่ยแหละค่ะ
ก็ต้องถามพี่แซมในฐานะที่เป็นผู้ใหญ่ว่าไฟเขียวหรือเปล่านะคะ
ฟังคำตอบจากพี่แซมกันเลยค่ะ
ไฟเขียวหรือแดงไม่น่าจะเกี่ยวกับพี่นะ
เพราะว่าจริงก็เขาโตกันแล้วนะครับ
แล้วก็น้องพลอยเองก็ถูกเลี้ยงดูมาอย่างดีจากคุณพ่อคุณแม่นะครับ

แต่ว่าก็เลี้ยงดูแบบไทยก็เป็นเด็กที่น่ารักอยู่แล้ว
แล้วเคลลี่ก็ไม่ได้เป็นน่าเกลียดน่ากลัวมาจากไหนนะครับ

รู้จักเฮนรี่มาตั้งแต่ยังไม่เข้าวงการด้วยซ้ำไป
ก็เชื่อว่า ก็ถ้าเกิดเขาพัฒนา ความสัมพันธ์ของเขา
จนถึงขนาดไปดีขึ้นเรื่อยก็แสดงความยินดีไว้
แต่นี่เคลลี่ก็ไม่ได้เป็นคนที่ไม่ ไม่ได้ไม่ดีอะไร
ถึงแม้ว่าจะผ่านการแต่งงานแล้วก็ ไปต่อไม่ได้
ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาเป็นคนไม่ดี
การคบกันในต่างคนต่างโตแล้วเนี่ย
มันใช้สมองมากขึ้นกว่าหัวใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนคงจะมีสติในการที่จะเลือกคบกัน พี่ตอมตอบดีมากจริงๆนะคะ จริง ตอบเป็นผู้ใหญ่มากเลยนะ เหมือนเป็นแนวทางให้เราเอาไปใช้ในชีวิตเหมือนกันนะ เวลาคบกันจริงๆ ถ้าโตขึ้นเนี่ยมันใช้สมองมากกว่าหัวใจนะมีเหตุ จริงๆ